คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีการประชุมกตรตกเย็น
เคาะออกมาแล้วว่าผบตรคนที่สิบสี่ก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
คือมันเย็นแล้วนะคะประมาณสักห้าโมงเย็น
คุณผู้ชมทำงานทันทีเลยค่ะ
พบตรคนใหม่ไปจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติด
ยาเสพติดของกลางล็อตใหญ่มากนะคะมูลค่าประมาณสามร้อยล้านบาท
แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้ด้วยพร้อมของกลางเพียบเลย
โอ้โหเป็นว่าที่ตอนห้าโมงเย็นห้าทุ่มไปนครปฐมไปจับยาเสพติด
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะพร้อมด้วยผู้ช่วยผบตรนะคะ
พลตำรวจโทสำรานนวลมาและคณะไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่ตำบลลำพญาอำเภอเมืองนครปฐม
เพราะสืบรู้มาว่าบ้านหลังนี้เป็นแหล่งพักยาเสพติด
ของเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น
ตำรวจปิดล้อมตรวจค้นจับผู้ต้องหาได้สี่คน
ของกลางเยอะมากยาบ้าสิบห้าล้านเมตร
เฮโรอีน สี่ร้อยสี่สิบสาม แท่ง ยาไอซ์ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
ยาเสพติดพวกแฮปปี้วอเตอร์ไฟไฟอะไรอีกค่ะ
เยอะมากมูลค่าเนี่ยสามร้อยกว่าล้าน
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่าแนวทางการสืบสวนได้ข้อมูลมาว่า
ขบวนการนี้จะลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านฝั่งเหนือ

ก่อนหน้านี้ใช้บ้านแถบชานเมืองปริมณฑลเป็นแหล่งพักยาเสพติด
แต่ภายหลังเนี่ยมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาคือนายวราวุฒิอายุ สามสิบ
ผู้ต้องหาข้อหาสมคบเพื่อการฟอกเงินของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ก็เลยเชื่อมโยงมาจุดพักยาเสพติด
เจ้าหน้าที่ตามมาสองปีกว่านะคะ
ไอ้กรณีนี้ตามมาสองปีกว่าแล้ว
ของกลางที่ยึดได้กว่าสามร้อยล้านบาท
ซึ่งการกวาดล้างยาเสพติดเป็นนโยบายหลักของนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว
นี่เฝ้ามาเคสนี้ประมาณสองปีสองปีนะครับ

พอดีมันมีการเปลี่ยนเซฟ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเซฟจากที่หนึ่งมาไว้ที่นี่
ก็เลยเราพยายามหามันมานานแล้วก็
การทำงานกับของของภาค มีการจับผู้ต้องหารายหนึ่งเกี่ยวกับอาวุธปืน
แล้วก็มีการซิงค์ข้อมูลร่วมกันระหว่างบชปส แล้วก็ของ
เก้าหนึ่ง แล้วก็ทางภาคเนี่ยมาสิงห์มันก็เลยมีเห็นความเชื่อมโยงมัน
มันมาพันกับจุดตรงนี้พอดี
ตำรวจแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิต่อจิตและประสาทประเภทสองไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็นำตัวนะคะส่งตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนช่วงเช้าค่ะที่ท่ากาศยานทหารกองบินหกดอนเมือง
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เดินทางพร้อมพระชั้นผู้ใหญ่และคณะศิษยานุศิษย์
เพื่อไปส่งสรีระสังขารของหลวงปู่ภัยบูลสุมังคโลกลับเชียงราย
ผู้สื่อข่าวก็ถามเรื่องของการเป็นผอบตรคนใหม่
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่ายังไม่มีการโปรดเกล้าให้รอกระบวนการก่อนค่ะ
ครับ บอกตอนนี้ยังเป็นรองต่ออยู่ ค่ะ
บอกไม่ได้ว่าโอ้โหมาโชว์ผลงานจับยาเลยนะมันเป็นการสืบสวนมาตามขั้นตอน